บริษัทปตทจำกัดมหาชน
จริงเริ่มทำกิจกรรมจิตอาสา

เราจะเห็นว่าแบบน้อง
หรือว่าบุคคลที่เรามีโอกาสได้ไปช่วยเหลือ

เป็นจิตอาสาเพื่อช่วยเหลือคนอื่นต่อไป
วันนี้เรามาที่หอจดหมายเหตุพุทธธาตุพิขุค่ะ

ก็มาร่วมกิจกรรมถักรักปันอุ่นค่ะ
ก็จะเป็นกิจกรรมที่พี่น้องเนี่ย

เพื่อจะไปช่วยชาวดอยที่อยู่แบบว่า
บนดอยจริงแล้วแบบไกลมาก
แม้กระทั่งผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็ง

ก่อนจะทำทุกรายการนะคะ

ให้เรามาทำสมาธิกับงานที่อยู่ข้างหน้าของเรา
แม่หนูรวมตัวกันในชมรมกี่ปีแล้วนะคะ
ปีน่าจะปีที่เจ็ดแล้วอะค่ะ

แล้วก็อยากถักหมวกผ้าพันคอไปให้น้องๆบนดอย
ก็เลยลงมาชวนจิตอาสาที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะคะ

มันเป็นงานงานอาหารใจอะค่ะ

ที่แม่หนูชวนคุยคุยคุยคุยให้รถเมย์หลุดอะ

มันจะเป็นตัวทดสอบเรา

มันดีทั้งความรู้สึกมันดีต่อใจ

แต่แค่นะวันนี้เราเป็นคนที่เราได้ทำกับมือเรา
แล้วเรารู้ว่าจุดหมายปลายทาง

อันนี้สำหรับคนบนดอยใส่ได้อย่างนี้

ใช่ค่ะเยื่อไผ่ร้อยเปอร์เซ็นต์

จากสิ่งที่เราได้ต่อความรู้สึก

สอดแทรกเรื่องของธรรมะเข้าไป

ได้สติกลับบ้านไปด้วยค่ะวันนี้

อืม